ซุปเปอร์คอมแบทผู้กล้าท้าประลองสัปดาห์นี้
พบกับการแข่งขันที่ต้องใช้ความแข็งแกร่งของร่างกาย
สมาธิและความสามัคคีเป็นกำลังสำคัญ

ติดตามได้ในรายการซุปเปอร์คอมแบทผู้กล้าท้าประลอง

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง